ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดทั้งสิ้น

ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
ครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้นะครับมาไกลจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ครอบครัวนี้มีคนแก่อายุใกล้จะหกสิบคนหนึ่ง
ที่ต้องดูแลหลานที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงถึงสี่คนด้วยกัน
ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันกับภาระหน้าที่อันหนักอึ้งของคุณยาย
ที่ทำมาแบบนี้กว่าสิบสามปีอดทนต่อสู้เพื่อหลานของคุณยาย
คุณยายจะเหนื่อยมากแค่ไหน เราไปชมภาพชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ป้าก็ดูแลหลานพิการสี่คน
บิวเบียร์โก้จ้อน
เสื้อผ้าแล้วก็ดึงกันเข้ามาที่นอน
ทำอย่างนี้เป็นจิตประจำวันทุกวัน ไปไหนก็ไม่ได้เลย
ทิ้งเขาไม่ได้เพราะเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ตัวเองถึงต้องอาบน้ำกินข้าวทีหลัง
เกิดมาทำไมถึงมีแต่หลานพิการฉันก็เลยน้อยใจ
ฆ่าตัวตายทั้งทั้งหลานทั้งฉันด้วยนี่เนี่ย
ต้องไปซื้อยานอนหลับเอาไว้ ว่าจะต้องให้หลานกิน
คิดมาคิดไปก็กลัวบาปกลัวเวรกลัวกรรม
เพราะว่าชาตินี้เราก็เป็นขนาดนี้แล้ว
เลยคิดมาไปฉันก็ไม่ทำไม่ทำเลย
พ่อแม่บิวทิ้งบิวไปตั้งแต่บิวอายุเจ็ดเดือน

โผล่มาอีกทีนึงก็มาอุ้มลูกมาให้คนนึง
ชื่อไอ้เบียร์ ตอนนั้นเบียร์ได้สองขวบ

นี่เขาหายไปเลยไม่มามองเลย
จนเบียร์อายุขึ้นโรงเรียนปหนึ่ง
เบียร์ก็เดินไม่ได้อีกคนหนึ่งลุกแล้วก็ล้มลุกแล้วก็ล้ม
แม่พ่อเขาไม่เคยมามองมาดูมาถามข่าวข่าวลูกเป็นยังไงไม่เคยเลย
มันหายไปเลยหายไปประมาณห้าปี
อยู่มันก็หอบมา ผัวมันก็ลูกใหม่มันมาอีกครั้งนึง
มาอยู่ที่บ้าน มาอยู่ด้วยกันประมาณห้าหกเดือน
ก็มีปากเสียง แล้วก็ต่างคนต่างไป

จ้อนก็เลี้ยงจ้อนมาจนจ้อนขึ้นโรงเรียนปห้า
จนเดินไม่ได้เลยเหมือนกันอีก
และต่อมาคนสุดท้ายก็เป็นโก้ลูกชายหนูเอง
ก็เป็นเหมือนกันค่ะด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหมือนกัน
คุณหมอบอกว่าโรคนี้เป็นด้วยกรรม
ฉันชื่อเด่นดวงโมกหอมค่ะ อายุก็ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
ปัจจุบันก็อาชีพค้าขายกับข้าวรถเล่ทั่วไปเนี่ยค่ะ
ก็ขายในอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนี่เลยค่ะ
ก็เล่ขายไปเรื่อยอะค่ะ มีคู่แข่งเยอะ
ลูกค้าก็ไปซื้อคันอื่นบ้างอะไรบ้าง
จากที่เคยได้ขายมันก็ขายได้น้อยลง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีตลาดนัดเนี่ยค่ะ
ตลาดนัดบ้านเราใกล้บ้านเยอะลูกค้าก็ส่วนใหญ่ไปเอง
ไปขายไกลค่ะ ก็ออกไปเรื่อยไปเรื่อยไปจนถึงสระบุรีเลยค่ะทีนี้
มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ก็เหมือนเราพักผ่อนไม่เพียงพอ

เพื่อที่จะแบบหารายได้ให้มันเพิ่มมากขึ้น
หลายๆวันรวมกันเข้าก็พาให้ง่วงเพลีย
แต่เหมือนเขาหลับในเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าลงข้างทางไปเลย

ทำให้เราต้องทิ้งแม่ทิ้งหลานพิการทิ้งลูก

สวัสดีครับทุกคน
มีอยู่วันหนึ่งฉันนั่งอยู่ที่นอน

ยาย ยายเป็นอะไร ยาย

ฟ้าก็วิ่งไปตามคนข้างบ้าน

รถเอาฉันไปหาหมอ

ถ้ายายมาช้ากว่านี้ยายตายไปแล้ว
ฉันมีหลานผู้ชายสี่คน

มีหลานสาวอีกสามคน

คือปกติทุกอย่างร่างกายแข็งแรง
โดยเฉพาะหลานสาวคนโตที่ชื่อฟ้า

คอยช่วยเหลือยายคอยช่วยยายดูแลน้อง
พี่เสาร์อาทิตย์เขาก็ช่วย
เช้าเขาก็ช่วยดูแลทำกับข้าวล้างชาม

ปวดหัวก็ได้ฟ้าทำแทนให้ได้ทุกอย่าง
ส่วนใหญ่พี่บิวพี่เบียร์ยายก็จะเป็นคนดูแล
ส่วนโก้กับจอนหนูก็จะช่วยดูแล

แล้วก็หาข้าวให้กินบ้าง
สงสารนะคะเพราะว่ายายก็แก่แล้ว
ยังจะต้องไป ใช้แรงดูแลคนอื่นอีก
วิว เบียร์ โก้ วาดรูป
แกเหงาแกก็จะวาดรูป

ถ้าเองวาดได้วาดไปเผื่อจะขายได้
อยากช่วยยายหนูอยากช่วยยาย
แต่ผมก็ทำงานไม่ไหวผมก็ได้วาดรูปอยู่เนี่ย
ก็เลยบอกหลานเออวาดไปลูกวาดไป
ขายไม่ได้ก็ช่างมันก็รอหลานไว้

ก็มีกำลังใจหัวล่อกัน

ถ้าไม่มีรถเล่ขายกับข้าวเลยค่ะ

เราก็เออเราต้องหาเงินทุกวันนี้ต้องหาเงินอย่างเดียวค่ะ

ให้มันหมดหนี้ไวเพื่อที่เราจะได้มาอยู่ด้วยกันในครอบครัว
เช้ามาหุงข้าวทำกลับกินด้วยกัน
อย่างน้อยเราก็แบ่งเบาภาระแม่
แม่ก็มีความสุขเวลาที่เราอยู่ด้วย
ถึงจะเป็นลูกหลานพิการเราก็อยู่อย่างมีความสุขอะค่ะ

นี่คือภาพชีวิตของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดอย่างผมหรือเปล่า
ผมดูครอบครัวนี้แล้วผมสงสารจับใจจริงครับ
ครอบครัวนี้พึ่งผู้หญิงแก่คนหนึ่ง
ร่างกายก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
แต่ลมหายใจของคุณยายผู้นี้ที่ยังเหลืออยู่
อยู่ต่อสู้เพื่อหลาน
เด็กตาดำอีกหลายคน
คุณยายเฉลาจากจังหวัดจันทบุรีครับ

สวัสดีครับ

เด็กทั้งหมดนี้อยู่ในภาระ
และอยู่ในการดูแลของผู้หญิงที่บอกนะครับว่า
ลมหายใจที่เหลืออยู่อยู่เพื่อเด็กพวกนี้จริง
คือมีสองยายมีลูกสองคน

คือแต่ตอนนี้ที่อยู่กับยายก็คือ

มีพี่ดวงอยู่เพียงคนเดียวนะครับ

ทั้งหมดสี่คนจ้ะผู้ชายสามหญิงหนึ่ง

แต่คนที่แข็งแรงเขาไม่เอาเขาทิ้งไว้เลย

ขอโทษนี่น้องเบียร์น้องบิว
แล้วก็น้องจ้อน แล้วส่วนที่เหลือนี้ นี่น้องฟ้า แล้วก็น้องฟาง จ้อนอีกพ่อนึงจ้ะ
และรวมทั้งน้องโก้ ลูกของพี่ดวงพี่ดวงมีสามคนเหมือนกัน
ส่วนไอ้เจ้าตัวเล็กนี่ครับน้องใบเฟิร์นนี่
เฟิร์นนี่เพิ่งจะมาใหม่เลยสดร้อนเลย
เฟิร์นนี่เป็นลูกของน้องชาย ของคุณยาย จ้ะลูกน้องชายจ้ะ
แล้วยังไงเอาน้องเฟิร์นมาฝากครับ ก็ แม่เขาหนีไป
พ่อเขาไปบวชไปทิ้งเด็กไว้ก็เลยสงสารก็เลยเอามาดูด้วย

เด็กเจ็ดคนในเวลาดวงเขามาอยู่ฉันต้องดูแลทั้งหมดเจ็ดคนจ้ะ
ก็ช่วยเหลือตัวเองมาได้อีกสี่คน

คอยเอาน้ำให้ข้าวหาน้ำหาข้าวให้บิวให้เบียร์สองจานถือมา
ให้โก้ให้จ้อนอีกสองจานถือมา

แล้วตัวฉันถึงจะกินทีหลังให้หลานกินก่อนเป็นห่วงหลาน
เหนื่อยไหม ก็เหนื่อยเหนื่อยจ้ะ
ในตอนที่ ตอนเขาไปอาบห้องน้ำอะอาบน้ำไม่ได้
แต่ป้าเหนื่อยบางครั้งปวดหลังต้องดึงกางเกงจ้ะ
แล้วก็ดึงกันไปแล้วก็ดึงเข้ามาปูที่นอน
เหนื่อยมากจนผู้หญิงคนนี้นะครับ

ก็น้อยใจชีวิตว่าทำไมเกิดมาเป็นอย่างนี้
เป็นแต่ครอบครัวเราครอบครัวคนอื่นเขาไม่เป็นเป็นแต่ยายลูก
ยายว่าจะอยู่ไปทำไมชาตินี้ว่างั้น
ในใจแม่โกรธลูกสาวสองคนนั่นไหม?
ไม่โกรธเลยแต่ก็สงสารแต่หลานเท่านั้นแหละเกิดมา
ที่ไม่มีใครเหลวเลเนอะพูดกับหลาน
อยู่กับยายยายก็เลี้ยงได้

ถ้าสมมุติว่าแม่หนูดูอยู่ หนูอยากจะบอกอะไรกับ
แม่
ว่างกลับมาหาผมมั่งครับ

อยากให้มาดูยายมากกว่าครับ

เพราะยายมีโรคทั้งเบาหวานทั้งความดันครับ

ครับ

จ้อนเห็นเขาบอกว่าเราพูดน้อยมากเลยลูก

เห็นว่าน้องเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมคะ

ที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน
มีฝีไม้ลายมือในการวาดภาพเก่งมาก

เบียร์ใช้เวลานานไหมวาดภาพนี้ตบมือเร็ว
เฮ้ย ใช่ขี้หมา

พี่บิว พี่บิวนู่น

มีอีกหนึ่งภาพครับที่อยากนำเสนอ

ทางทีมงานถามมาเนี่ยนะครับ

พี่เอบอกแล้วไงครับเป็นความตั้งใจของน้องจริงนะ
พี่เออยากให้เป็นรายได้เสริมของครอบครัวจริง

ผมขอทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันแล้วกัน

ใครที่สนใจภาพวาดของน้องนะครับ
ช่วยกันต่อลมหายใจให้กับเด็กถือว่าช่วยกันส่งเสริม

มาถึงน้องฟ้าบ้างลูกน้องฟ้าก็เป็นลูกสาวของพี่ดวงและพี่ผ่อง
น้องฟ้านี้นะครับก็คือความหวังของครอบครัวคนหนึ่งเลย
เพราะว่าเกิดมาเป็นปกติหมดเฉลี่ยวฉลาดด้วย
น้องฟ้าลูกหนูช่วยอะไรในบ้านบ้าง
ก็ช่วยยายดูน้องสองคนค่ะ เวลาไปอาบน้ำ
แต่ถ้าวันไปโรงเรียนก็จะดูน้องฟัง แต่งตัวให้น้องค่ะ
เวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่ไปขายของต่างจังหวัดอย่างนี้ลูก
หนูก็ต้องรับหน้าที่ช่วยกับคุณยายอย่างนี้เหรอ?

ตรงไหนเราทำได้เราก็ทำ ค่ะ
เห็นบอกว่าน้องฟ้านี่มีความหวังด้วย ใช่ไหมครับ

อยากเรียนพยาบาลทหารค่ะ

อยากช่วยเหลือคนในครอบครัวให้หายค่ะ
แล้วก็อยากช่วยเหลือคนอื่นด้วย

วันหนึ่งเลยเนี่ย ภาระทั้งหมดเลยในบ้านนี้

ทำได้ค่ะเพราะว่า ยายยังทำได้

บางทีแกก็เหนื่อยแกอยู่ในใจแก
ไม่อยากบอกใครเรารู้รู้ค่ะ

พี่ดูมอยากจะบอกอะไรกับผู้หญิงคนนี้ครับ

แล้วก็หนูหมดหนี้หมดสินเมื่อไหร่

หนูรักแม่

ตอนนี้ที่บ้านเราเป็นหนี้อะไรกันบ้างครับ

มาออกรถที่คันที่ขายกับข้าวเนี่ยนะครับก็คือเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน
จำเป็นที่จะต้องซื้อมาแล้วพอรถเกิดมีปัญหาก็ต้องไปซ่อม
ต้องไปอะไรก็ไปกู้มาอีกกู้เข้ามาอีก
รวมแล้วเป็นเป็นหนี้เท่าไหร่ครับ ก็ เกือบสี่แสนค่ะ
เกือบสี่แสนใช้ไปบ้างหรือยังก็ทยอยใช้ค่ะ
ขาดส่งบ้างไหมครับ ก็มีขาดส่งค่ะ
เขาก็เกือบจะมายึดรถแล้วเหมือนกันเพราะหาไม่ทันค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามารายการเกมต่อชีวิต
ถ้าได้ทุนสักก้อนหนึ่งนี่พี่ดวงตั้งใจว่าจะเอาเงินนี้
ไปต่อชีวิตในส่วนไหนครับ ค่ะคือปลดหนี้ค่ะ
ปลดหนี้ให้หมดเลยแล้วก็เหลือเป็นทุน
ไว้ซื้อของเพิ่มให้ให้มากขึ้นค่ะเพื่อที่จะกลับมาอยู่กับครอบครัว
อย่างน้อยก็ขายอยู่แถวบ้านจะได้ดูแลซึ่งกัน
และกันเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยเคราะหามยามร้าย
จะได้พยาบาลกันได้ทันเนอะ เอาใจช่วยนะพี่ดวงนะ
คุณผู้ชมครับครอบครัวของคุณยายเฉลานะครับ
ก็ยังมีหนี้มีสินอยู่หนี้สินนั้นไม่อยากให้มี
แต่ในเมื่อมีแล้วก็ต้องช่วยกันแก้ไข
เพราะถ้ายังมีหนี้ก้อนนี้อยู่นั่นหมายถึงว่าคุณภาพชีวิตของคนในบ้านหลังนี้
คงจะไม่ดีแน่นอนครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายเฉลา
จากจังหวัดจันทบุรีในการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับเงินทุนสูงสุดไปต่อชีวิตถึงหนึ่งล้านบาท
มาเอาใจช่วยกันในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
เพลงใดต่อไปนี้ไม่ใช่เพลงของสุรพลสมบัติเจริญ
เคยฟังตั้งแต่ยายอายุสิบสองปี วิทยุหลังนึงก็สะพายอยู่ในป่า
ยายเลือกตอบตัวเลือกที่เท่าไหร่ครับ